สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะนะคะสวัสดีครับคุณชิสา
เรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลย
แน่นอนค่ะอยู่ด้วยกันหนึ่งชั่วโมงเต็มไปเลย

ใครอยู่บ้านวันอาทิตย์เนาะ

สำหรับข้อความเราก็จะปรากฏตรงนี้เลยค่ะ
ส่งมาฟรีไม่เสียสตางค์

และแน่นอนฮะเรื่องราวที่อยากจะให้ดูเนี่ย
มันพลาดไม่ได้จริงเพราะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มันก็มีหลายเรื่องที่ต้องพูดถึงกันนะคุณชิสานะ

เรื่องที่เป็นกระแสเรื่องที่เป็นความเชื่อ
เรื่องที่ต้องติดตามความคืบหน้า

เรื่องนี้อยู่สาวคนนี้

แถมยังหักที่ปัดน้ำฝน

พระรูปนี้นั่งเป่าปีอยู่ดี

รอยเท้าลึกลับโผล่ทั่วบ้าน
คล้ายกับรอยเท้ากุมารทอง

ชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
มีอยู่เรื่องหนึ่งก็ต้องติดตามกันนะฮะ

เขามีความเชื่อเรื่องของรอยเท้าต่าง

ก็เลยเชื่อว่าเป็นรอยเท้ากุมารทองค่ะ

แต่มีรอยเท้าเต็มบ้านก็เลยอยากให้หมอปลา

ดูต้นเรื่องกันไปก่อน

คือมีรอยเต็มไปหมด
เริ่มต้นจากบนเบาะรถมอเตอร์ไซค

ตรงหน้าจอก็ยังมีรอยเท้าของเด็ก

จะไม่ใหญ่เหมือนรอยเท้าผู้ใหญ่นะคุณผู้ชมนะ

เป็นรอยเท้าสีขาวคล้ายกับว่าเด็กเนี่ย

แล้วก็ฝากรอยเท้าเอาไว้ตามจุดต่าง

รู้ได้ไงเป็นรอยเท้าเขาบอกว่ามีครบห้านิ้วเลยดูดิ
มีฝ่าเท้าแล้วก็มีนิ้วเท้า

จะย้ายหนีอารวาสหนักเลย
ว่าอย่างนั้นช่วยแชร์ให้ถึงหมอปลาที
เอาล่ะเขาก็อยากจะให้หมอปลามาช่วยดูที่บ้านหน่อยไงคุณชิสา
หมอปลาก็ไปเลยค่ะที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ไปเจอกับเจ้าของบ้านก่อนคุณแฟรงค์ค่ะ
อายุสิบเก้าปีชื่อจริงก็คือคุณภูทะเนศยุภาพิน
คนนี้นี่นี่เสื้อลายเนี่ยนะคะ
ก็ไปสัมภาษณ์พูดคุยโดยคุณตินักข่าวของเรา
ถามไปถามมาเขาก็บอกว่าเนี่ยรอยเท้ากุมารเนี่ยยังปรากฏอยู่ทั่วบ้านเลยนะ
มีอยู่หลายที่ไม่ว่าจะเป็นบันไดบ้านพื้นห้องนอนหลังโทรทัศน์
หน้าต่างกระจกคือมีเต็มบ้านไปหมดเลย
แล้วคนในบ้านก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่ารอยเท้านี้เป็นรอยเท้ากุมารทองที่ชื่อว่าน้องมะนาว
น้องมะนาวเนี่ยตามภรรยาของคุณแฟรงค์มาจากข้างทาง

นางสาวส้มนะแฟนของคุณแฟรงค์นะบอกว่า
เธอน่ะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนห้าทุ่ม
ระหว่างทางได้ยินเสียงหัวเราะข้างทางกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กเธอ ก็ส่งเสียงทักไปเลย หัวเราะอะไร เสียง โอ้ ค่ะ เออ

ที่เคยมีคนพบว่ามีรอยเท้า แล้วก็ไอ้จุดที่ลูกมะนาวโดนโยนเข้ามา โดยใครก็ไม่รู้ เอางี้อย่างแรก ค่ะ เออ นั่นน่ะสิ
หมอปลาไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้มีอาการหาวไม่เพื่ออูดผอม
ไม่มีอาการอาเจียนหมอปลาบอกสบายดีผมไม่แย่ แต่อย่างนี้ดูไปดูมาหมอปลาบอกอย่างหนึ่ง โอ้ คือ
ไอ้รอยเท้ากุมารนี่มันแปลก มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ดูแล้วมันแปลก
คือ ไอ้รอยแปลกๆนั่นน่ะนี่นี่เห็นไหม นี่ ตรงนิ้วชี้ มันพบอยู่หนึ่งจุดว่า ค่ะ เออ
ตรงนิ้วชี้ตรงนี้ในทุกรอยเท้าเลยเหมือนมีรอยรอยนิ้วมือ อยู่ตรง
ตรงนิ้วชี้ ตรงนิ้วชี้ของทุกรอยกุมารเลย เออทุกทุกรอยเท้าจะเหมือนกับเป็นลายนิ้วมือว่าอย่างนั้นไหม

อะงั้นไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยเขาว่ายังไงกันบ้างค่ะ แต่ผมเข้ามาผมไม่เจอผีนะ แล้วมันเป็นแบบนี้นะพี่มันค่อนข้างชัดเจนนะว่ามันเป็นลายนิ้วมือคนนะครับ แล้วใครทำใครทำ เนี่ยอะพี่ลองเอาแป้งแล้วลองเอามาเทียบมันมันจะรู้เลยนะคนในครอบครัวพี่นี่แหละ มันมันต้องคน

ครัวพี่นี่แหละ มีอยู่กันแค่นี้นี้นี้ อ้าว อ้าวทีนี้ยังไงล่ะคะ
มองหน้ากันเลิกลากอะทีนี้

เพราะอะไรคือมันเป็นจุดสังเกตจริงนะคุณผู้ชม
ว่าไอ้รอยเท้ากุมารเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนมีลายนิ้วมือ
ซ่อนแฝงอยู่ตรงรอยเท้าที่เขาว่ากันว่าเป็นรอยเท้ากุมารทอง
ใช่ก็คือคนในบ้านเขาไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำใช่ไหมคะ
ซึ่งหมอปลาก็อธิบายเรื่องนี้ว่ามันไม่มีผีใดทั้งนั้นแหละนะ
เพราะว่าผีไม่ได้มีลายนิ้วมือไม่ได้มีลายนิ้วเท้า

เพราะฉะนั้นก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนนี่แหละที่ทำให้เกิดรอยนิ้วมือนิ้วเท้านี้ขึ้นมา
โดยคนที่น่าสงสัยที่สุดหมอปลาบอกน่าจะเป็นคนที่เจอรอยเป็นคนแรก
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าทำจริงเพื่ออะไรต้องการอะไร
แต่หมอปลาพูดได้คำนึงเลยว่าว่าอะไรอ้าวฟังหมอปลาดีกว่า
ผีมันจะเดินยังไงอะ รอยเท้าผีมันต้องเดินกับพื้น
แต่นี่เดินข้างหน้าต่างประตูแล้วผีเดินยังไงอะ
เขาลืมคิดถึงตรงนี้ คือเอาง่ายเลย มันไม่เนียน
นิ้วชี้เขากับรอยนิ้วตรงนั้น มันเหมือนกัน
โอ้หมอปลาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

ก็คือ ติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านเลย
เออกล้องวงจรปิดนี่หลักฐานชั้นดีเก็บทุกอย่างละเอียดยิบเลย
จะได้รู้ว่ารอยนี้คนทำหรือผีทำ
เออแต่ว่านักข่าวไทยรัฐทีวีพิติเนี่ยก็ลองดูนะ
อาจจะไม่ได้ให้คุณผู้ชมเห็นแต่พวกเราเห็นภาพเบื้องหลังมาแล้ว
พี่ติก็ลองกำมือแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไปประทับบนแป้งถูกไหม
ให้มามีแป้งติดอยู่ที่มือจากนั้นก็ไปวางประทับตามพื้นต่าง
ตามด้วยการเจิมค่ะคุณชนะ ใช่เจิมเขาเรียกว่าเจิมจริง
แปะไปเลยห้านิ้วเหมือนอยู่นะ มันอาจจะไม่ได้เหมือน
ซะทีเดียวมันคล้าย เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย ใช่
ส่วนเรื่องของการท้าผีการล่าผีเนี่ยมันมีหลายคนที่ชื่นชอบ
มีกลุ่มหนึ่งเขาไปล่าท้าผีตาช่วยแล้วเจออะไรบ้างไหมไปดูกันหน่อย
หน่อยเมื่อกี้รองเท้ามันขยับหรือเปล่าวะ ใช่เหรอ เฮ้ยกูบอกแล้วมันขยับ ต้องมึงดึงเชือก ไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
นี่เลยเรื่องนี้ขนลุกเหมือนกันนะ
คนอื่นเขากำลังรุมล้อมจุดตรงกลางบ้าน
ก็ผมยาวอะพ่อหนุ่มผมยาวเขาเป็นคนเห็น
ว่ารองเท้ามันเขยื่อนเขาเลยถามอีกคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามชื่อต้อม
ค่ะต้อมต้อมนายเป็นคนดึงหรือเปล่าต้อม
เพราะว่าดึงเชือกรองเท้ามันก็ขยับได้แต่ต้อมบอกไม่ไม่ได้ดึง
เนี่ยขยับเองก็เลยให้ไปดูผ่านไลฟ์สิ
คือเขาไปท้าผีตาช่วยที่ตกบันไดตายอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
แล้วผีตาช่วยไม่ไปไหนไงคุณชนะ
อยากจะไปดูให้เห็นกับตาก็ปรากฏว่านี่อะไร
เห็นรองเท้าบูธมันขยับได้นี่ค่ะคุณชนะ ครับ
โอ้โหบอกเลยนะว่างานนี้พวกเขาไปเขาบอกเองว่าไม่เสียเที่ยว
เจอผีตาช่วยออกมาทักทาย

เขาบอกว่าหล่อนมากเลยนะครับ
กับช่วงนี้เนี่ยดูนะ
เฮ้ยรองเท้ามันขยับเองได้ เหรอ มันมีหลายช่วงที่ทำให้ขนลุก
หนึ่งรองเท้าขยับเองนะคะ
สองช่วงที่มีเงาประหลาดผ่านหน้ากล้อง
เอ้านี่ตอนที่กำลังจะขึ้นไปบนบ้าน

เออยังไง เลิกลากแล้วเพราะเขาเหมือนเห็นเงาบางอย่าง

ยังไม่เห็น เออก็ยังไม่เห็นสักเท่าไหร่
พอขึ้นไปบนบ้านก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเทียนค่ะ
เขาบอกว่าเทียนมันหรี่ดับลงเองทั้งที่มันไม่มีลมพัด
อ่านี่ในช่วงที่เขาจุดทูบนะ
แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจุดเทียนเอาไว้ด้วยนะครับ

เทียนอย่างนี้แล้วอยู่มันดับไป

ทั้งที่ในห้องนั้นมันไม่ได้มีพัดลมไม่ได้มีลมพัดเข้ามา
แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมอยู่มันดับเองมันก็หลายสาเหตุ
ก็ เกิดขึ้นได้ ใช่ไหม มันมันถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เป็นไปได้
แต่ในช่วงเวลานั้นคนที่เขาอยู่บริเวณนั้น
เขาเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาทำให้ดับ
แต่ว่าท้ายที่สุดการไลฟ์ของทีมนี้ไม่สำเร็จนะ
คือหมายถึงไม่ได้ไลฟ์จบไม่ได้ไลฟ์จบนะคะทุกคนก็คงแยกย้าย
ทีนี้ชาวเน็ตหรือคนที่ติดตามก็อาจจะมองว่าเออเป็นการทำคอนเทนต์หรือเปล่า
แต่บางคนเขาก็เชื่อว่ามีจริงอันนี้ก็คือแล้วแต่ความชื่นชอบเนอะ

เพราะว่าในคอนเทนต์แบบนี้เขาจะเขียนไว้อยู่แล้วว่า
เป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง
ใช่อันนี้ก็ถือว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบ
ครับตีกันอีกแล้วครับนักเรียนวัยรุ่น
เอามาให้ดูกันเพราะฝากเตือนภัยกันนะครับ
เรื่องของเรื่องจะไปฟันคู่อริคู่อริหนีทันแต่ด้าน
ไปโดนชาวบ้านผู้ไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยครับ

ก่อนนะจุดตรงนี้คือซอยพรสว่างหกสำรง

เห็นไหมมอเตอร์ไซค์ขับไปขับมา

ผ่านไปได้ ไม่คันฟันด้วยแต่

แล้วล้มลงไปจะไปฟันเขาอีก

พอเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่หยุดนะคะ
คือก็ยังคงแบบตามหาคู่กรณีกันต่อไปอะค่ะ ใช่ครับ

เขาก็ตกอกตกใจได้รับผลกระทบไปด้วย

เรื่องอย่างนี้เนี่ยคือสิ่งที่เรากลัวมากที่สุด

เป็นผู้บริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย

เนี่ยดูสิใครมาช่วยเขาไหมอืม

เดินกระเพกกระเพก เข็นรถกลับเข้าในหลายพื้นที่แบบ

งั้นเดี๋ยวก็ไปก่อเหตุอย่างนี้วุ่นวายต่อไปอีก

ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นแล้วจับตัวเธอได้หรือเปล่า

คนบ้านี่พี่ขึ้นมานั่งบนรถแล้ว หนูเป็นกู้ชีพค่ะรถพยาบาล
ที่ที่หาดใหญ่ค่ะ ตรงวงเวียนน้ำพุเลย

เฮ้ย ค่ะ ค่ะพี่ขอไวๆหน่อยนะคะ เขาทำไรอันนี้เลยนี่
มันทำร้ายข้าวของด้วยนี่หักของขึ้นบนหน้ารถแล้ว
ใช่ค่ะ อำเภอหาดใหญ่ค่ะตำบลคอหงส์

โอ้โห แล้วขึ้นไปทำอะไรบนนั้น นี่เลย
บอกว่ามันเหมือนลักษณะซอมบี้เลยค่ะ
เคยดูไหมแบบว่าซอมบี้ควบคุมตัวเองไม่ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับ
รถคันที่เกิดเหตุเป็นรถพยาบาลฉุกเฉิน
ของสมาคมกู้ชีพบ้านพรุที่ขับผ่านมาที่บริเวณวงเวียนน้ำผู้
ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
จู่เจอกับผู้หญิงคนนี้คาดว่าเป็นผู้หญิงที่สติไม่ดี
กระโดดเกาะหน้ารถท่าทางอย่างที่คุณชิสาบอก
เหมือนซอมบี้ในหนังอะจ้องตาเขมงเลย
ราวกับว่าจะกินเลือดกินเนื้อ

เราเล่าให้ฟังแบบนี้ขออนุญาตเราต้องเบอร์หน้าไว้นะ

ค่ะอย่างนี้ครับเธอยกขาขึ้นอย่างนี้

เห็นเต็ม พอแหกขาอย่างนี้เรายิ่งต้องเบอร์หนักเลยครับ

อ้าวแล้วเธอนั่งอยู่บนนั้นพักใหญ่เลยครับ
แล้วยังไงต่อไปหักที่ปัดน้ำฝน
โอ้โหคนข้างในเขาก็กลัวดิโอ๊ย
ทำลายข้าวของเขาอะคุณ

โอ้โห ฝนตก แล้วยิ่งช่วงนี้
ใจ ลำบากเลย
เอาเท่านั้นไม่พอหญิงคนนี้
ยังได้กระโดดขึ้นไปบนหลังคารถ
แล้วสไลด์ตัวลงมาเหมือนกำลังจะเล่นกระดานลื่น

อะไรอย่างนั้นสักพัก
อย่างเงี้ยสไลด์ลงไปแล้ว เดินจากไป สาใจแล้วก็เดินจากไป ค่ะยังไงต่ออุ้ย

คุณอัญชาลีนรักนุ้ยอายุสามสิบหกปีที่เธออยู่ในรถในวันนั้นน่ะ
เธอบอกว่าวันที่เกิดเหตุกำลังจะไปรับคนไข้ที่สามแยกไฟแดงคลองหวะ ครับ
แต่พอถึงวงเวียนน้ำผู้จอดรถติดไฟแดงอยู่นั่นแหละ
ก็เจอกับผู้หญิงคนนี้ปีนขึ้นมาเลยค่ะ
บอกตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าขับรถกู้ชีพมาสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ลักษณะเหมือนซอมบี้บุกเมืองอะค่ะ
ก็คงจะดูหนังมาเหมือนเรานี่แหละ
เบื้องต้นนะครับตอนนี้เราได้ตรวจสอบแล้วนะ
พบว่าหญิงสติไม่ดีคนนี้ชื่อน้องเฟิร์นนะ
เคยถูกตำรวจจับส่งไปโรงพยาบาลนะฮะเพื่อไปรักษารักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช
สงขลาราชนครินทร์ ไปรักษามาแล้วสิบครั้งได้นะคุณชิสา
แต่ก็ยังออกมาเป็นแบบเดิมมาเดินทั่วเมืองแบบนี้ค่ะ
เออก็จะเดินอยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่บางทีนะ
ไปนอนท้ายรถกระบะด้วยคุณชิสา
เออแล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเคยก่อวีรกรรม
ไปฉีกเสื้อตัวเอง แล้วเนี่ยค่ะคุณน่าจะจำได้นะคุณชนะ เฮ้ย
แล้วเธอก็เดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้า
บอกขอเสื้อตัวนี้หน่อยจะเอาไปให้สามี

แปลว่าวีรกรรมเธอคนนี้ไม่ธรรมดา
ตอนนี้ค่ะทางคุณตำรวจก็พยายามติดตามตัว
นะคะแล้วก็จะประสานหาญาติเพื่อนำตัวเธอไปรักษาอย่างจริงจัง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยดิฉันว่าเดือดร้อนทุกวงการเนี่ย
ร้านเสื้อผ้าก็โดนรถกู้ภัยก็โดน
อะไรอีกอะคะกับเรื่องราวของคนที่อาจจะสติไม่ดี

คือต้องดูแลแล้วก็รักษาอย่างจริงจัง
ถ้าปล่อยออกมาบางทีจะเหมือนข่าวนี้
มีผู้หญิงสติไม่ดีคนหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้
แล้วลักษณะคือเหมือนจะไปยุ่งอะไรกับรถของเขา
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงสูงวัยมาห้าม
แต่เหมือนกับว่าโดนถูกทำร้าย
ผู้ชายซึ่งเป็นลูกเขยของผู้หญิงสูงวัย
ที่ถูกทำร้ายก็เลยวิ่งมาแล้วก็ใส่ขาคู่แบบนี้เลยครับ
ให้ดูอย่างนี้ไม่ได้หัวเราะไป
บางครั้งบางคราผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ใครก็ตามแต่ที่สติไม่ดีเขาเป็นผู้ป่วยนะ

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่หน้าร้าน
อะไหล่ย่านสมุทรปราการ
ทีมข่าวของเราลงไปสอบถามเจ้าของคลิป
ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะว่า
แฟนของเธอน่ะกำลังจะนำรถออกจากบ้านไปทำธุระ
แต่ผู้หญิงที่ใส่กางเกงขาสั้นคนนี้เห็นใน ภาพเนี่ย อ่า ใช่
อยู่ก็เดินเข้ามาในร้าน
แต่คนแถวนั้นเขารู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้สติไม่ดีหรอก
แต่ยังไงล่ะเหมือนกับประมาณว่า
จะไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงสูงวัยเสื้อแดงคนนี้
ที่มาห้ามบอกหนูเอ้ยอย่าทำเลยนี่

ตัวลูกเขยทนไม่ไหวก็เลยกระโดดถีบขาคู่ไปอย่างนั้น

คลิปเนี่ยนะคะก็ถูกนำมาแชร์เอาไว้นะคะก็เหมือนเป็นลักษณะเตือนภัยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของคลิปเนี่ยนะคะเขาบอกด้วยว่า
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เขาได้ออกจากร้านไปแล้วนะ
ก็เอายางรถยนต์ที่วางอยู่หน้าร้านเนี่ย

แต่ว่ายังไงพ่อของผู้หญิงนะคะ
ก็เดินออกมาช่วยพูดช่วยคุยช่วยเจรจาให้ผู้หญิงคนนี้
สงบสติอารมณ์แล้วก็เดินจากไป
โพสต์คลิปนี้แล้วดูกันแล้วเราก็อยากจะให้ใครที่เกี่ยวข้องอะนะคะ
ช่วยดูแลสอดส่องความเรียบร้อยหรือพฤติกรรมของผู้หญิงรายนี้ด้วย

แต่ว่าคุณพ่อเขามาช่วยดูแลแล้วเนาะในเบื้องต้น
ยังไงก็ให้รักษาสุขภาพให้หายละกัน ค่ะ จริงครับ ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ
ไปดูกันต่อเรื่องของการขับรถบนท้องถนนบางทีเนี่ยขับรถไปแล้วอยากจะกลับรถเนี่ยนะคะ
ก็ต้องกลับให้ถูกที่ถูกทางจริงครับจะกลับแบบแท็กซี่คันนี้ไม่ได้นะคะ
เอาอีกแล้วเรื่อง ของพี่แท็กซี่อีกแล้ว เดี๋ยวเล่ากันอย่างเงี้ย เออ จ้า
เดี๋ยววันดีคืนดีผมไปขึ้นแท็กซี่แล้วพี่เขาจะไม่ให้ผมขึ้นเอานะ
เราก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าพี่แท็กซี่ที่ขับถูกต้องตามกฎหมายกฎจราจรมีเยอะแยะ
ก็มีบางคนเท่านั้นแหละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่ยังไม่เคารพกฎแบบคันนี้นะคะ
คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะสาเหตุว่าทำเพราะอะไรเลี่ยงการจราจรหรือเปล่าหรือรีบหรือหลงทางหรือเหตุผลอะไร
แต่มันก็ไม่ควรจะทำไม่งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุ จริง
ทางกั้นต่างที่เขาทำเอาไว้นะเชื่อเถอะครับมันมีเหตุผล
มันมีเหตุผลเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ถ้าคุณไม่เคารพกฎจราจรโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็จะเป็นไปได้สูงมาก จริง
ที่เขากั้นเอาไว้เพราะจุดนี้มันเป็นจุดที่กำลังจะขึ้นสะพานไป
แล้วตรงนี้การจราจรมันจะแน่นมากมันจะติดขัดมาก
ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างคิดว่าสามารถเบี่ยงอีกทางหนึ่งได้
หรือ รถที่อยู่บนถนนอยู่แล้วจะ เบี่ยงเพื่อขึ้นสะพาน
จริง ไม่ได้ ใช่ไหม มันจะวุ่นวายไปกันหมดเลยครับ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องทำที่กั้นเอาไว้ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอทำแบบนี้มันก็เสียหาย
อาจจะต้องชดใช้เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับที่กั้นด้วยซ้ำไปนะคะ
แล้วก็ต้องเคารพกฎจริงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามค่ะ
เรื่องนี้ครับปล่อยให้ไหล ไหลไป ไหลไป
ไหนไหลไปจนขับพระอภัยมณี
อะไรจะขนาดนั้นอย่างกับเรื่องราวในวรรณคดีดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
อย่าหมดหวัง รอวันนั้นให้เป็นดังฝัน ขอพรจากฟ้าสวรรค์ให้สิ่งเลวร้ายที่มีนั้นดีขึ้นใหม่ ที่เคย กลับมาเติมเต็มช่องว่าง
พระอภัยพระอภัยหลบ พระอภัยไม่

หลบไม่ได้ โอ๊ย

แล้วงานนี้พระจะให้อภัยไหมคะ

รถสิบล้อค่ะ
เป็นรถบรรทุกใหญ่คุณผู้ชม
ก่อนจะไปเจอกับผ้าภัยกับนางผีเสื้อสมุทร

แล้วก็ชนป้ายชนเสา

ไหลต่อมาอีกก็เฉียดเสาขาวคันนี้ไปเอ่อ

แล้วก็ เบี่ยงออกเบี่ยงออกไม่ชน เอาไหม
ไปหา พระอภัยมณีดีกว่า

สุดท้ายพระอภัยมณีล่มกลิ้ง

เหตุการณ์นี้มันเกิดที่หน้าซุ้มประตูวัดครูหาสวรรค์
หรือวัดกระแสบนนะครับ

เพราะว่าเจ้าของคลิปเนี่ย
ก็คือคนขับรถสิบล้อนั่นแหละ
เขาบอกว่า เขาบอกอย่างนี้

ก็คือบรรทุกเหล็กมา แต่มาจอดแวะพัก
และทำธุระส่วนตัวริมถนนช่วง

ในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง

แล้วเขาใช้ขอนไม้หนุนล้อไว้เรียบร้อยแล้ว

แถมพุ่งไปชนกระบะและป้ายไม้ด้วย

เอาอย่างนี้ยังดีอยู่อย่าง ค่ะ
รูปปั้นผีเสื้อสมุดรอดไป
เอาอย่างนี้ไปถามนายสรพงศ์นึกแจ้งนะคะ
เป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยกระแสบนนี่แหละ
บอกว่าหลังเกิดเหตุแล้วทางคนขับรถบรรทุกก็บอกว่า

ให้ประกันมาจ่ายเงินซ่อมแซมให้ใหม่
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประเมินราคานะคะ

หันหน้าอย่างนี้แล้วก็ชนแล้วไหลมาเลยคราวเนี้ยครับโดนพระอภัยมณีลนเนี่ย
อันนี้ผมจับสั่งไว้ โอ้โห อ้าวเนี่ย
พระอภัยนั่งให้อภัยอยู่ตรงนี้

เขาบอกว่ารูปปั้นผ้าไผ่มันมีตำนานนะ

เรื่องราวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้รูปปั้นเนี่ย
ทางวัดเคยนำพระอภัยมณีพระอภัยมณีที่หล่อจากเหล็กมาตั้งเอาไว้
แล้วอยู่ดีปีกของผ้าภัยก็หายไป

คนที่เอาไปคือชายสติไม่ดี

ต่อมาพระลูกวัดได้พบปีของพระอภัยที่หายไป
ถูกทิ้งเอาไว้บนหอระคังของวัดในสภาพสมบูรณ์
ทางวัดจึงย้ายพระอภัยมณีที่หล่อด้วยเหล็ก

แล้วก็ให้ช่างหล่อรูปปั้นพระอภัยมณีจาก

เอามาไว้ที่ซุ้มประตูแทน
คือมีการปรับเปลี่ยนเอาพระอภัยที่หล่อมาจากเหล็กเอาไปไว้ข้างใน
ค่ะ กลายเป็นว่าพระอภัยที่หล่อมาจากปูน

พระอภัยมณีรูปหล่อ
หรือพระอภัยไม่สมควรอยู่ตรงนี้
มีแต่เรื่องประตูวัดเนอะแล้วอ๋อ

เอาไปดูเรื่องของโจรขโมยกันบ้างนะคะ
คือร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย

พฤติกรรมพฤติการของเขานี่แหละที่ส่อแววว่าเจตนาไม่ดี
วงจรปิดที่อยู่ในร้านนี่แหละค่ะบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้หมดเลย
พิกัดของร้านคืออยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านสรรป่าเกาะตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ
ผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้นใส่หน้ากากอนามัยสีดำสวมเสื้อแขนยาวสีดำเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการพยายามแสดงความพยายามก็คือใช้ไขควงไปงัดประตูข้างในร้าน
หวังว่าจะขโมยเอาทรัพย์สินเอาเหรียญต่างที่เขามาหยอดเนี่ยเอาไปแต่สุดท้ายไม่สำเร็จนะคะ

เปิดให้บริการเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็เล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนสักตีสามได้ของวันเสาร์ที่ผ่านมา
คนร้ายไม่สามารถงัดประตูเข้าไปได้เพราะว่าเขาล็อกกุญแจไว้อีกชั้น
ดีมากครับคนร้ายพยายามดันประตูหลายครั้งแต่เปิดไม่สำเร็จ
จึงออกจากร้านไปกระทั่งเวลาสักเจ็ดโมงเช้า
คนร้ายรายนี้เชื่อไหม
เขากลับมาอีกครั้งและพยายามจะก่อเหตุ
แต่เมื่อเห็นว่าเปิดประตูไม่สำเร็จจึงเก็บผ้าที่อบแห้งไว้
แล้วขับรถหกล้อคล้ายรถส่งสินค้าหลบหนีไป
เบื้องต้นเขาไปแจ้งความไว้ก่อนนะเจ้าของร้านหน้าที่สภเมืองเชียงราย
นี่ในช่วงที่วนกลับมาช่วงเช้าอีกที นะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขับรถผ่านแล้วนะคะ
แล้วก็หลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าของร้านก็ให้ช่างมาติดตั้งวงจรปิดเพิ่มอีก
แถมยังฝากฝากไปถึงเจ้าของร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
โดยเฉพาะร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาในร้านเนี่ยเป็นลูกค้าหรือเป็นโจร

แต่ก็ต้องชื่นชมว่าร้านนี้เขารอบครอบเห็นไหมทำล็อกอะไรมิดชิดอย่างดี

แต่ในมุมของผู้ก่อเหตุเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหาอะไร

อาจจะเดือดร้อนอาจจะไม่มีจริง

อันนี้เราก็นะไม่อยากให้ทำกันค่ะ

ชีวิตอาจจะจบได้ ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของความน่ารักในช่วงของวันไหว้ครูที่เพิ่งผ่านมา

เด็กนักเรียนเขารวมตัวกันเอาพวงมาลัยไปไหว้ครู
แล้วก็ปรึกษาคุณครูที่เขารักและเคารพ
เขาทำกันอย่างไรถึงได้ดูน่ารัก
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
เรายังไงเนี่ย โอ้

ก็คุณครัวติดโควิดค่ะ
เพื่อเป็นการเซฟเอาไว้ก่อน

ร่วมงานที่โรงเรียนก็เลยพากันมาเป็นกลุ่ม
มาเป็นพักเป็นพวกไปหาคุณครูถึงที่

ครูช่วยรับหน่อยแล้วหนูยื่นให้แล้ว
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวงมาลัยอย่างนี้
แล้วถ้าไม่มีไม้ยื่นไปจะโยนไปให้ครู
ก็เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะครูเป็นเงาะป่า

แล้วนักเรียนเป็นรจนาจะมาเสี่ยงทายคู่

จังหวะการส่งกรวยดอกไม้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนพวงมาลัยไงคุณชนะ
ทำไงอะเนี่ยพยายาม
ค่อยไหลไปไหลไป
เป็นภาพความน่ารักระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ
มาให้ดูกันแบบนี้ขอบคุณติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าเสกพิวัฒน์นะครับ
ยังอยู่ที่ควันหลงของวันไหว้ครูนะคะ
เวลาที่เด็กเขาต้องไหว้ครู
เขาจะมากราบไหว้ธรรมดามันไม่มีลีลา
ต้องทำแบบนี้สุดตาสจริงค่ะ

บ้าเหรอใครเขาไหว้กันอย่างนี้

พุ่งเหลานี่ตีเธอลุกเดี๋ยวนี้นะ
พวกเธอไม่อายแต่ฉันอาย
โอ้โหคือน้องสามสาวนี่คือแบบ

เอ้าผมว่านะมันก็อย่างนี้แหละ
อยู่กับวัยรุ่นเขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์
มีความพูดง่ายนะทะเลนส์

อยากจะให้คุณครูเขามีความสุขมีรอยยิ้มได้
คุณนึกย้อนกลับไปวันไหว้ครูสมัยคุณเป็นนักเรียนมัธยมขาสั้น

คุณมีการเอางี้เคยร่วมพิธีไหว้ครูกับเขาไหม?

เคยอยู่นะอย่าให้เล่าเลยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
งั้นไม่ฟังก็ได้เอาไว้ค่อยติดตามตอนต่อไปแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
มีเรื่องอื่นของเด็กที่น่ารักมาเล่าสู่กันฟังอยู่
เห็นเขาบอกว่าใส่ไม่ยั้งในทุกจังหวะกับสเต็ปการเต้นพริ้วเพลงแหล่ในงานบวชครับ
คือแหม เล่นซะคนร้องอย่างพ่อทศพลหิมพานต์ โอ้โหเรียกได้ว่าก็เอ็นดูแหละบอกแต่บอกไอ้หนูเอ้ย ถ้าเต้นอย่างนี้แล้วก็ ไม่มีใครฟังพ่อร้องเพลงแล้วลูก ทุกสายตาดูไปที่เอ็งหมดเลย เจ้าพ่อเพลงแหล่ ค่ะอ่า ค่ะ คือหนูขยี้ทุกจังหวะ
แม้แต่เสียงแหล่เสียงเอื้อนแต่ละโน้ตของพ่อหนูก็แบบดีดดิ้นได้ทุกจังหวะ

โอ้โหนี่ผมว่านะนี่คือพี่ตู้ดิเลกกลับชาติมาเกิดแล้วล่ะ

แต่คุณบอกกลับชาติมาเกิดอะ
ฉันก็อดคิดไม่ได้สิแหม

พี่ตู้อย่าโกรธผมนะผมไม่ได้อย่างนั้น
แต่ผมกำลังจะบอกว่าเด็กคนนี้น่ารักแล้วก็เก่งเหมือนพี่เลย
อาจจะเป็นนางโชว์

นายโชว์ก็ได้ก็แล้วแต่ก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าเป็นได้หมดทุกอย่างถ้าเต้นเก่งขนาดนี้นะ

สนับสนุนกันนะคะเรื่องราวความสุขแบบนี้ค่ะ
พักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเลยกลับมาในเบรกนี้ช่วยกันหน่อยคุณผู้ชมคุณชิสาด้วยนะ

ขอโทษนะที่หัวเราะแต่อย่างนี้ไอเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ผมก็เคยเป็น ก็เราหนีบเอาไว้อะ แล้วใน ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นสมองเราคิดที่ตักที่โกยอยู่ตรงไหน
คือเราถือมือถือด้วยไง ใช่
ก็เล่นมือถือไปด้วยไปหยิบที่โกยมาด้วยแล้วอ่าอะ
ไม้กวาดอยู่ไหน ก็เห็นอยู่แบบแบบ ใช้เองแท้ๆกวาดไปกวาด ไปไหนแล้ว ว่า

โมโหไม่กวาดเฉยเลยเหรอคะ
แม่เรื่องนี้นะเอาจริงใครเห็นก็ขำ
นะเจ้าตัวเองดิฉันว่าเจ้าตัวดูแล้วก็คงขำ

ทีมงานของเราก็ไปขออนุญาตนำคลิปมานำเสนอกันเพื่อให้ทุกคน
เออเตือนกันว่าทุกคนมันมีสิทธิ์หลงลืมได้

มันมีสิทธิ์มันเป็นไปได้หมดแหละ
คุณลืมอะไรชีวิตคุณเคยลืมอะไรไหม?
ผมลืมก็มีบ้างในบางครั้งเวลาเรานอนน้อยนะ
อย่าลืมแบบกุญแจรถหาไม่เจอ

แว่นบางครั้งนะผมใส่แว่นนะผมยังลืมเลยว่าผมใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ย จริง ทั้งที่อยู่ในตาตัวเอง
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์